ขโมยมะละกอแล้วจะบอกว่าเหตุการณ์นี้มีการฆ่ากันตายด้วยนะคะ
สาเหตุเพียงเพราะขโมยต้นมะละกอแล้วคนที่ฆ่ากันตายก็เป็นเพื่อนกันด้วย
คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวนี้กันหน่อยนะคะเอ่อพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์กันก่อนเลยค่ะ
เนี่ยเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันแบบนี้
สองคนเขาก็เป็นเพื่อนกันด้วย เสื้อน้ำเงินเนี่ยเป็นเจ้าของต้นมะละกอ
ใช่ เออเจ้าของต้นมะละกอเนี่ยก็คือ ไอ้เสื้อแดงเนี่ยเป็นคนเอามะละกอเข้าไป
นายมงคลวานแซ่เอี้ยวส่วนผู้ตายเนี่ยคนที่เป็นขโมยเนี่ยก็คือ
นายอาคมพินวันอายุสามสิบเจ็ดปีค่ะนี่แหละค่ะภาพเนี่ยจับได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ
แล้วตอนที่เขามีการกอดรัดฟักเหวี่ยงกันเนี่ย จังหวะหนึ่งนะ
นายมงคลวานชักปืนปากกาออกมาเลย
เจาะยิงหน้าอกของนายอาคมจนกระทั่งเสียชีวิต
เหตุการณ์เนี่ยคุณเห็นไหมเกิดในโรงงานเลยค่ะ
เป็นโรงงานผลิตตาชั่งแป้งมันภายในซอยพุทธศรีอำเภอเมืองสมุทรปราการ
หลังเกิดเหตุมงคลวานคนนี้ก็ไม่ได้ไปไหน
รอมอบตัวในจุดเกิดเหตุนี่แหละค่ะถามว่าอ้าวที่มาที่ไปมันเกิดได้ยังไงอะ
แค้นเพื่อนขนาดนี้ขโมยต้นมะละกอสอบสวนแบบนี้ทราบว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นเพื่อนกันมานานหลายปีแล้วนะ
หลังจากนั้นนายมงคลวานไปชักชวนผู้ตายมาเป็นช่างเชื่อมในโรงงาน
ระหว่างที่ทำงานอยู่ในโรงงานเนี่ยมงคลวานก็คือคนก่อเหตุเนี่ย
ก็นำพืชผักสวนครัวเข้ามาปลูกมาปลูกในกระถางค่ะเพื่อเก็บไว้กิน อืม
ต่อมาหลังจากที่ผักเริ่มโตผู้ตายก็จะชอบยกกระถางเหล่านี้นะคะ
ไปให้เพื่อนอีกคนหนึ่งซึ่งมีอาชีพขายหมูปิ้งอยู่ในซอยดังกล่าวซอยเดียวกัน ครับ
คือเหตุผลที่ผู้ตายเนี่ยยกไปบอกว่ามันเกะกะ อืม
ผู้ก่อเหตุเนี่ยบอกว่าก็เคยเตือนหลายครั้งแล้วนะแต่ผู้ตายก็ไม่ยอมฟัง ครับ
จนเช้าเมื่อวานนี้ค่ะผู้ตายก็ยังไม่ไหวทำอีกค่ะ
ยกกระถางต้นมะละกอออกไปให้พ่อค้าขายหมูปิ้งก็คือเพื่อนอีกคน
ตัวเองก็เลยไปต่อว่าแล้วก็เกิดการชกต่อย
และที่สุดก็กลายเป็นเหตุฆ่ากันตายขึ้น คืออุตส่าห์ปลูกมาเนี่ย
กว่ามันจะออกเนี่ยจะรอกินอีกคนนึงเอายกไป
ซะอย่างนั้น มงคลวานเขาก็เลยโกรธไง
ฟังเสียงกันหน่อยค่ะ เอ่อทีนี้เนี่ยเรื่องของการดำเนินคดีเนี่ยนะคะ
เนื่องจากว่าพยานหลักฐานมันชัดใช่ไหม
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็คำให้การของผู้ที่ก่อเหตุก็ชัดเจน
ตำรวจบอกว่าก็เลยควบคุมตัวนายมงคลวานเนี่ย
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปคือเขาก็ให้สัมภาษณ์ไว้แหละว่า
มันจะออกเนี่ยเห็นไหมมีอะไรอะเต็มไปหมดเลยมะเขือ
มะละกอคือพืชผักสวนครัวค่ะ
แล้วเขาบอกว่าคนที่ขโมยไปเป็นนักมวยเก่าด้วย

อืมค่ะบางทีมันก็ต้องมีสตินิดนึงอะเนาะ

ต้นมะละกอต้นเดียวทำให้กับคุณกลายเป็นฆาตกร
ค่ะ ต้องติดคุกกันไปนะฮะ